สวัสดีครับ

ไป โอเคเดินเลยค่ะเดินก่อนเลยค่ะเดินเลยค่ะ เดินเลย ค่ะพี่ไก่เดินก่อน ค่ะ เดี๋ยว ตกบันไดนะ คะ ก่อนเลยค่ะ เดินเลยค่ะเดินเลย ค่ะ จ้ะ เดินเลย ค่ะเดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะอยู่ดีนะคะ ให้ให้จีลงก่อนให้จบจีลงอยู่
นางกำลังนางกำลังจะไปแตะปลายบันไดเราไป เอาแถวๆนี้ก่อนแถวนี้ก่อน อะงั้นถ่ายสดตรงนี้ก่อนนะ เอา อะหยุด อะตรงนี้กันไหมเอาตรงนี้ก่อนไหมเอาเดี๋ยว
มีคนใกล้อีก
ตรงนี้นิดนึงสวยครับ อะตรงนี้บ้างนะคะ